ไปดูอีกครอบครัวหนึ่งแล้วกันพี่โจ๊กโซคู ค่ะ

ยังไม่บ๊ายบายนะคะยังอยู่เนี่ยแหละค่ะ
เราไปเจอในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่ค่ะ

เธอบอกว่าเอาจริงก็มีคิดเหนื่อยอยู่เหมือนกัน

อ้าวเมีย ลูก อ้าวลูก

ไม่ฉันก็ยังอยู่ต่อนะคะยังรับงานอยู่เหมือนเดิม

ตอนนี้ก็เลยเดินหน้ารับทั้งงานคอนเสิร์ต

ด้วยวัยสามสิบปลายพี่โจ๊กโซคูก็บอกกับนักข่าวเราบอกว่า

จริงๆวางไว้ก่อนนี้แล้ว

ถ้าเราเป็นว่ายน้ำได้ปีนต้นไม้ได้อะไรได้เราก็ต้องเอาหมดอะ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งครับแค่มีความรู้สึกว่า
เราก็มีความรู้สึกว่าอยากเกษียณอยากอะไรอย่างนี้เป็นความฝัน
แต่ว่าในความจริงตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับ
ใช่แล้วค่ะค่าเทอมลูกก็ต้องจ่ายเนาะ